คุณผู้ชมคะเรามาติดตามความคืบหน้ากันนะคะ
สำหรับกรณีที่นักฟุตบอลเยาวชน สิบสอง คน แล้วก็ครูฝึกอีกหนึ่งคน
รวมเป็นสิบสามชีวิตที่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า
ชะตากรรมตอนนี้เป็นอย่างไรหายไปที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
นักภูมิศาสตร์ผู้ที่เคยเข้าสำรวจถ้ำหลวงเนี่ย
ก็แนะนำข้อมูลในการค้นหาทีมนักฟุตบอลเยาวชน

สูบน้ำออกให้มากกว่าน้ำธรรมชาติไหลเข้า

และกำลังรอการช่วยเหลืออยู่ค่ะ
นายอนุกูลสอนเอกนักภูมิศาสตร์
และผู้ที่เคยสำรวจถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยเป็นข้อมูลสำคัญให้กับทีมค้นหา
แล้วก็ช่วยเหลือเด็กที่ศูนย์หายในถ้ำว่า
ถ้ำนางนอนหลวงเป็นถ้ำที่มีทางเข้าออกทางเดียว

ถ้าจะใช้วิธีการสูบน้ำออก
ควรตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ด้านนอก
ไม่อย่างนั้นปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ภายในถ้ำจะสูงขึ้น
ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปได้ยากและมีความเสี่ยงมากขึ้น
ตำแหน่งที่คาดว่าเด็กน่าจะอยู่ก็คือ
ลึกที่สุดบริเวณปลายสุดของโชว์เคฟ
น่าจะประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรจากปากถ้ำ

จะเห็นวงกลมสีแดงที่เขียนอยู่ในจุดลึกสุดนะคะ

คิดว่าคนทั่วไปไม่น่าจะหาเส้นทางเข้าไปด้านในได้

ถ้าเด็กถอดรองเท้าแล้ววางเป้ไว้
แสดงว่าพื้นถ้ำมีน้ำท่วมออกมาถึงด้านนอกแล้วแต่ยังไม่ลึกมาก
นั่นหมายถึงเซคชั่นด้านในจะมีน้ำท่วมแล้วมีโครนมาก

อาจจะมีปัญหาเรื่องแสงสว่างไฟฉายดับหรือไฟฉายมีน้อย
ก็เลยหาทางออกจากถ้ำไม่ได้และระดับน้ำขึ้นซะก่อน
ส่วนอันตรายที่สุดสำหรับทีมดำน้ำที่จะดำเข้าไปเป็นเซคชั่นแรก

เนื่องจากเส้นทางเข้านั้นแคบต้องมุดเข้าไป
และน้ำจะอัดผ่านช่องนี้ออกมา
อันตรายสำหรับทีมที่ดำน้ำขาออก
แต่ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเส้นทางด้านในก็จะกว้างขึ้นและสามารถเดินได้
นอกจากนี้นายอนุกูลยังแนะนำวิธีการช่วยเหลือด้วยนะคะว่า
ต้องทำให้พื้นที่ที่น้ำท่วมเพดานถ้ำลดลงก่อน
โดยลักษณะของถ้ำนางนอนหลวงลำทานที่เกิดขึ้นในถ้ำ
ไม่ได้เกิดจากการไหลมาจากด้านนอก
แต่เกิดจากฝนตกบนต้นน้ำและไหลซึมตามรอยแตกเข้ามา
เวลาน้ำในถ้ำเริ่มขึ้นจะลงค่อนข้างยาก
วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องสูบน้ำออกให้มากกว่าปริมาณน้ำเข้า
โดยต้องคำนวณปริมาณน้ำที่ไหลในลำทานในถ้ำ
ว่ามีปริมาณกี่ลูกบาทเมตรต่อวินาที
และระดมเครื่องสูบน้ำให้ปริมาณน้ำสูบออกมากกว่าปริมาณน้ำธรรมชาติ
พื้นที่ส่วนเพดานถ้ำที่จมอยู่ถึงจะลด
แต่ต้องไม่มีปริมาณฝนตกบนภูเขามาเพิ่มปริมาณน้ำในถ้ำอีก
เพราะฉะนั้นต้องรีบสูบน้ำออกในระดับที่ปลอดภัยต่อผู้ช่วยเหลือ
แต่อย่าสูบน้ำออกโดยไม่มีหลักการ
เวลาแต่ละนาทีที่ผ่านไปมันกลายเป็นเวลาที่ศูนย์เปล่า
ตอนนี้หมายถึงเวลาที่เขาโพสต์นะคะประมาณสามสิบหกชั่วโมง
หลังคนเข้าไปติดค้างอยู่ด้านในเขายังคงรอดชีวิตและรอการช่วยเหลืออยู่
ตอนนี้ข้อมูลก็ได้ส่งถึงผู้บัญชาการเหตุการณ์แล้วนะคะ
ทุกคนก็ได้แต่คาดหวังแล้วก็ภาวนาให้ผู้รอดชีวิตทุกคนปลอดภัย

คือถ้าถึงบ่ายสองของวันนี้จะครบสี่สิบแปดชั่วโมง
พอดีที่ทั้งสิบสามชีวิตนั้นหายตัวไปแล้วก็ยังไม่พบนะฮะ
ทีนี้มีคำถามตามมาว่าเอ๊ะทำไมถ้ำนี้มันหายากจังเลย

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อว่าโครงสร้างของถ้ำเป็นยังไง
ระยะทางจริงแล้วประมาณสักแปดกิโลเมตรได้
คุณผู้ชมก็ค่อนข้างจะยาวแล้วก็ลึกมากทีเดียวนะครับ
หากเดินเข้าไปจากบริเวณปากถ้ำเข้าไปเป็นระยะทางสักสามกิโลเมตรเนี่ย

ดีครับซึ่งจุดนี้หน่วยซิลชุดแรกได้เข้าไปถึงแล้วนะครับ
สามแยกตรงนี้จะพบว่าน้ำลึกน้ำท่วมลึกสักประมาณห้าเมตรได้
ระดับน้ำสูงจนติดเพดานถ้ำเลยคุณผู้ชมครับ
และจุดนี้เป็นจุดที่มืดมากพอสมควร
ถัดจากจุดนี้ไปเข้าไปเนี่ยจะไปเจอกับเนินดิน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์ว่าเนินดินตรงนี้น่าจะเป็นที่แห้งที่เดียวในโถงของถ้ำ
คาดว่าทั้งสิบสามชีวิตนั้นน่าจะไปอยู่แล้วก็ไปติดตรงเนินดินจุดนี้แหละครับ
ส่วนบริเวณที่ปลายถ้ำไปดูที่ปลายถ้ำกันหน่อยนะฮะ
เข้าไปจากเนินดินเข้าไปอีกสักประมาณสามกิโลเมตร
ก็คาดการณ์ว่าระดับน้ำถัดจากเนินดินเข้าไปเนี่ย
ไปสู่ปลายน้ำน่าจะน้ำสูงเช่นกันก็น่าจะยากที่คนจะเข้าไปได้
สรุปแล้วน่าจะไปอยู่ตรงเนินดินที่คาดว่าน้ำยังคงท่วมไม่ถึง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดน้ำท่วมจริงแล้วเนี่ยอาจจะท่วมมิดเพดานก็ได้
ก็เลยเป็นที่มาของการต้องสูบน้ำออก
ให้มากกว่าปริมาณที่น้ำจะเข้าไปเพื่อชะลอไม่ให้น้ำท่วมไปถึงเพดานของถ้ำ
ซึ่งมีโอกาสที่ทำให้ทั้งสิบสามคนรอดชีวิตได้นะครับ
ซึ่งถ้านับนิ้วกันแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้จะเป็นวันที่สามแล้ว
สำหรับภารกิจการค้นหาผู้สูญหาย สิบสาม ชีวิต
ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าบ่ายสองโมงตรงวันนี้จะครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง พอดิบพอดี
ซึ่งหน่วยซิลชุดที่สองยังคงปฏิบัติภารกิจค้นหาอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังจากที่มีรายงานเจาะผนังแล้วก็ยังไม่พบผู้สูญหายนะคะ
ไปติดตามรายงานล่าสุดจากคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
นานกว่าสี่สิบชั่วโมงแล้วนะคะที่เด็กนักฟุตบอลสิบสองคนนะคะ
แล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนยังอยู่ภายในถ้ำหลวง ที่บริเวณแห่งนี้นะคะซึ่งด้านหลังของดิฉันค่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบริเวณนี้นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะ
มีการกั้นแนวกั้นเขตปากทางเข้าถ้ำนะคะ
เพื่อที่จะ ทำภารกิจในการค้นหานะคะ
โดยเราได้ขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ในการเข้าไปนะคะดูการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะคะรวมถึงภารกิจ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าระหว่างทางนะคะที่ฉันเดินมาเนี่ยนะคะ
คือบริเวณทางเดินนะคะที่เป็นบันไดที่มีหินเต็มไปด้วยหินเนี่ยนะคะ
จะเป็นเส้นทางที่มีความยากลำบากพอสมควรนะคะ
แล้วก็การเดินต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าสภาพอากาศบริเวณนี้นะคะ
บริเวณตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็คือมีฝนตกลงมาค่ะแล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้นะคะ
มีความชื้นนะคะแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็เริ่มมีความยากลำบากค่ะ
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาก็มีการยืน
เพื่อที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยซิลนะคะ
ที่เข้าไปปฏิบัติงานตั้งแต่ตีสี่ที่ผ่านมานะคะ
อย่างที่ เราได้รายงานไปค่ะ
ซึ่ง หน่วยซิลนะคะตอนนี้เขาเข้าไปปฏิบัติการนะคะ
เป็นชุดที่สองแล้วนะคะแล้วก็มีรายงานว่า
การทำงานของหน่วยซิลชุดที่สองนี้นะคะก็คือสามารถเจาะผ่านชั้นดินไปหนึ่งชั้นแล้วนะคะ
แต่ว่าชั้นดินดังกล่าวนะคะที่เราได้รายงานไปนั้น
ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะว่า
การเจาะผ่านชั้นดินนั้น ทางเจ้าหน้าที่ไปพบอะไรบ้างนะคะ
ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะให้คุณผู้ชมได้ดูว่า
ก็จะมีหน่วยงานของทางการไฟฟ้านะคะที่ได้จัดเตรียม สายไฟนะคะ
แล้วก็ เจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะ เข้าไปติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างนะคะ
ให้มีแสงสว่างมากขึ้นเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยซิลนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ แนวร่วมอื่นนะคะที่เข้าไประดมกำลัง
เพื่อที่จะค้นหาเด็กทั้งสิบสองคนแล้วก็โค้ดอีกหนึ่งคนนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีรายงานเหมือนกันนะคะว่า
ทาง หน่วยที่เข้าไปข้างในนะคะก็พบว่า พบร่องรอยนะคะบนกำแพง
ที่เห็นนะคะว่าเด็กมีการขีดเขียนแล้วก็มีการเขียนข้อความบางอย่างนะคะ
เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ซึ่งกว่าสี่สิบชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะคะหลังจากที่ได้นำเสนอข่าวไป
ทำให้ครอบครัวนะคะรวมถึงพ่อแม่ของเด็กที่อยู่ด้านนอกนะคะ
รู้สึกมี ใจชื้นมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความหวังมากขึ้นนะคะ
ว่าที่จะได้พบกับลูกหลานของตัวเองนะคะทำให้บริเวณด้านนอกของถ้ำนะคะ
ก็จะเห็นว่ามีประชาชนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะมารอคอย
แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งบรรยากาศนะตอนนี้นะคะโดยรอบค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่า
ฟ้าฝนก็เป็นใจนะคะแล้วก็ไม่ยังไม่ตกลงมานะคะ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเช้าเนี่ยตกไปแล้ว
ทำให้เวลาณขณะนี้นะคะช่วงสายถึงเที่ยงเนี่ย
เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งนะคะ
คุณพี่คะสวัสดีค่ะเอ่ออันนี้มาดูแลในเรื่องของ
ระบบไฟใช่ไหมคะคือไฟฟ้าตรงนี้ค่ะท่าน
คือเราอยากทราบว่าตอนนี้เราจัดเตรียมในเรื่องของ
สายไฟแล้วก็ระยะทางที่จะเพิ่มเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะคือ
ดำเนินการไปแล้วก็คือในระยะทาง ห้าร้อยถึงแปดร้อย

กล่าวว่าประมาณสามกิโล เอาไกลสุดนะครับ
เพราะว่าระบบไฟฟ้าจริงเนี่ยถ้าระยะปกติแล้ว
ประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลเมตร ก็คือสามารถใช้ไฟได้ปกติ
แต่ทีนี้มันอาจจะเกินเกินนี้ไปก็ใช้สเต็ป
สเต็ปซึ่งจะเพิ่มโวลเตจขึ้นมาอีก ก็น่าจะใช้ได้ไปไกลอีก
ถ้าเป็นหลอดอย่างอื่นก็อาจจะจะใช้ไม่ได้มากนะครับ
นะครับระยะทางไกลนี่โวลต์อาจจะตกได้

ค่ะแล้วการติดตั้งนี้ต้องใช้เวลานานไหมคะ
แล้วก็การใช้งานเราสามารถใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พบปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีตอนนี้ตอนนี้เราเราก็พยายามเช็คเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ
เน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับให้เช็คจุดต่อต่าง
เพราะว่าถ้ำนี้มันชื้น
ถ้ำชื้นปุ๊บเนี่ยเวลาไฟรั่วอะไรต่างก็อาจจะเป็นอันตรายกับ เจ้าหน้าที่ที่เดินเข้าไปนะครับ
เราก็พยายามเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ

ตอนนี้ก็รอทีมงานของสื่อสารออกมา
เพราะว่าอากาศในนั้นมันมีน้อยนะฮะ

โอเคค่ะขอบคุณท่านมากนะคะค่ะ
นี่ก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ที่ได้ติดตั้งในเรื่องของสายไฟแล้วก็ไฟฟ้าส่องสว่างค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็ต้องเอาใจช่วย
ทางเจ้าหน้าที่นะคะรวมถึงหน่วยซิลด้วยในชุดที่๒
ที่กำลังทำงานแล้วก็ปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านรวมไปถึงผู้ปกครองที่ดูอยู่ทางบ้าน
หรือว่าคนที่รู้จักเด็กนะคะคงจะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
แล้วก็หวังว่าเด็กจะออกมาปลอดภัยรวมไปถึงโค้ดอีกหนึ่งคน
ก็คงจะออกมาอย่างปลอดภัยด้วยนะคะซึ่งณเวลานี้นะคะ
เราก็จะคงติดตามนะคะการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง
หากมีความคืบหน้าในเรื่องของการพบเด็กทั้งสิบสองคน
แล้วก็โค้ดอีกหนึ่งคนเราจะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนานอนที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณคุณระวิการด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ความคืบหน้าที่เรารับทราบจากรายงาน
ก็คือว่าทีมไฟฟ้าการไฟฟ้าเข้าไปประจำจุดเรียบร้อยแล้ว
มีการจัดไฟส่องสว่างเข้าไปแต่ว่าก็ยังเข้าไปได้เพียงแค่สามกิโลเมตรเท่านั้น
ก็ประมาณเกือบครึ่งทางแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของความชื้นในถ้ำ
เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุไฟรั่วได้เหมือนกันตอนนี้ถือว่าทุกอย่างยังคงสุ่มเสี่ยง
ครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงคืออากาศภายในไม่เพียงพอ
ถ้าเกิดคนเข้าไปเยอะก็จะมีการขาดอากาศหายใจได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังคงต้องให้กำลังใจกันอยู่ในโซเชียลเองก็มีการนำภาพของเด็ก
รวมทั้งทางด้านของโค้ดเองก็ไปโพสต์เยอะแยะมากมายเป็นการให้กำลังใจ
แล้วก็ภาวนาว่าให้หน่วยซิลนั้นไปเจอทั้งสิบสามคนออกมารอดอย่างปลอดภัย
แล้วก็ให้มีชีวิตอยู่ทุกคนด้วยรวมทั้งทางด้านของครอบครัวเองก็ยังคงรอฟังข่าวดีกันอยู่
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมก็ติดตามกันได้กับทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ